สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ในกรณีที่มีการตรวจเข้มบุคคลที่ต้องสงสัยว่าจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้ายไอซิสที่จะเข้ามาในประเทศไทยนั้นนะคะ
ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองได้ระบุนะคะว่าสามารถคุมตัวชายชาวซีเรีย
ต้องสงสัยว่าจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มไอซิสและพักอาศัยในประเทศไทยเกินกว่ากำหนดได้
พร้อมทั้งประสานตำรวจในพื้นที่ในการสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังได้สั่งการให้ด่านตรวจทุกแห่งนั้นคุมเข้มเรื่องการที่จะมีคนเข้าออกประเทศไทยด้วยค่ะ
ซึ่งในเรื่องนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ ลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
เปิดเผยผลการสอบปากคำในอับดุล
อาซิสอารุกอายุ สี่สิบสี่ ปี นายนาเฟลฮัสซันอายุ สามสิบสี่ ปี
และนายมูยาไทยติอายุ ยี่สิบเก้า ปีชาวซีเรีย
ซึ่งตกเป็นผู้ต้องสงสัยสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายไอซิส
ว่าในการสอบปากคำบุคคลทั้งสามยังให้การปฏิเสธ
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มไอซิสแต่อย่างใดค่ะ
และจากการสืบสวนพร้อมกับประสานงานข้อมูลกับทางสถานทูตสหพันธรัฐรัสเซียในเบื้องต้น
ยืนยันได้ว่าบุคคลทั้งสามไม่ใช่สมาชิกกลุ่มก่อการร้ายอย่างที่ถูกกล่าวหา
ดังนั้นพลตำรวจโทสานิตจึงอยากขอความร่วมมือสื่อมวลชนและประชาชน
อย่าตระหนกตกใจหรือนำเสนอข่าวโดยไม่มีการตรวจสอบ
เนื่องจากอาจจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ
จึงได้มีการสั่งการให้ตรวจสอบเรื่องนี้อย่างเข้มงวด
กระสืออะไรเนี่ย ต้องอย่าไปฟังมันมากเลย ใช่ไหมฮะเราเอาบ้านเราดีกว่า มันไม่น่าจะมีอะไรที่ ที่เราพวกเราจะต้องให้ให้เกิดความรู้สึกตื่นตระหนก ตกใจไปโดยใช่เหตุ นะครับ ก็ยืนยันนะว่า ทางทหารตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ทำงานเรื่องนี้ดูแลพี่น้องประชาชนให้ให้ให้สบายใจ
แล้วกันว่า มาตรการที่ที่เราร่วมไม้ร่วมมือกันทุกฝ่ายเนี่ย
ก็คงทำให้พี่น้องประชาชน ไม่ต้องกังวล
และในระหว่างที่คณะพนักงานสอบสวน
ยังคงสอบปากคำสามผู้ต้องสงสัย
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้ขับรถยนต์ส่วนตัวมาสอบถามความชัดเจน
หลังมีข่าวการจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยได้
กำชับให้ตำรวจทำงานอย่างละเอียดรอบคอบก่อนที่จะขับรถออกไปค่ะ
สำหรับนายนาเฟลฮัสซันและนายมูยาทายติ
เป็นนักธุรกิจที่เดินทางเข้ามาลงทุนในประเทศไทยตั้งแต่เดือนกันยายน
และหลังจากที่ถูกนำภาพมาเผยแพร่บนสื่อสังคมออนไลน์
จึงเดินทางเข้าพบตำรวจเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจด้วยตัวเอง
ส่วนนายอับดุลอาซิสอารุกตำรวจได้เชิญตัวจากหอพักแห่งหนึ่งในซอยสุขุมวิทสี่
เพื่อมาสอบปากคำและพบว่าวีซ่าที่อนุญาตให้พักพิงในประเทศไทยหมดอายุหรือ overstay
เตรียมดำเนินคดีตามกฎหมายก่อนจะผลักดันกลับประเทศ
คุณผู้ชมสามารถติดตามบทสัมภาษณ์ที่เป็นคำยืนยันของรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้เพิ่มเติม